ชอบชอบมุกเขาเหรอ ชอบเหน็บชาเขาเหรอ โอเคครับ
คือรู้สึกดีใจมากทุกครั้งเวลาที่มีคนให้เกียรติเสนอบทเสนอ
ด้วยหลาย ๆ อย่างครับแล้วก็บางบางอันไม่สามารถทำได้จริง ๆ แล้ว

เพราะเป็นทีมกู้ชีพมันต้องเข้าถึงตัวคน

ครับ อย่างพี่แอนเขาแบบ เออเขาจ จอง

พี่แอนนาคุณนิโคว่าเหรอฮะ อ๋อ

ไม่หลังเขาไม่คุยกับผมแล้ว

นี่เพิ่งไปออกรายการเขามา

มีคนคนเดียวพูดเองนะดราม่าเลยเหรอ?
หนึ่งคนเท่านั้นเอง

จริงเขาอาจจะไม่เขาแค่พิมพ์อะฮะเขาอาจจะ

มันยาวไงผมอ่านเพลินเลยครับ
ผม คือมันกลายเป็นว่าคนเข้ามาเหมือนมีปัญหากันกับ จริงๆอย่ามีอย่ามี
หลายคนเข้ามาปกป้องมาว่าเขาอย่างนี้อย่าเลย

คนเดียวเท่านั้นเอง
ไม่ตรามา แต่ว่าน้องวีดูซีเรียสนะ

หนึ่งคนคนนั้นที่พิมพ์ด้วย

ไม่ค่อยเล่นไง ก็บอก

จังหวะมันไม่ดี ใช่ใช่ ค่อยๆปล่อยมาทีละกัก

เขาก็บอกให้ฟังเมียนี้เพราะผมไม่ได้ไปอ่าน
ผมมาเห็นอ่านตอนที่วีพิมพ์ยาวขนาดนี้
ผมก็เลยอ๋อเป็นแบบนี้ซึ่งไม่ซีเรียสอะไร
แล้วตัวน้องเขาเองเขาโอเคไหมครับพี่ซันหรือว่าเขาโกรธหรือว่ายังไง

เขาแบบถ้าคนไม่เข้าใจเขาพยายามอธิบายให้เข้าใจ
แค่นั้นเองเขาไม่ได้มีอารมณ์ว่าเฮ้ยทำไมต้องพิมพ์อย่างนี้
หรือว่าทำไมเป็นอย่างนี้เขาแค่อธิบาย
อย่างอย่างตัวพี่แซนเองถ้าไปเม้นใครจะต้องระวังมากขึ้นไหมว่าถ้ามันมี
จำเป็นครับผมผมว่าเรื่องอย่างนี้เรื่องคอมเมนต์หรือเรื่องอะไร
มันขึ้นอยู่กับจิตใจคนนะฮะ คือถ้าเรา คิดร้ายกับใคร
แค่นั้นเอง สุดท้ายก็คือ แน่นอนครับผม

สิ่งที่ผมคิดผมทำมาแล้วผมรู้สึกว่าผมมีการรัฐเทศะมีมารยาทแล้วก็มีวิสัยทัศน์
มีศิลธรรมที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมผมเจตนาดี

เดี๋ยวเขาจะโยนให้เออ

รู้กันหรือยังเนี่ยว่ารวมเป็นครอบครัวเดียวกัน

ไม่ทราบเขาก็เห็นได้เห็นบ้างว่ายังไง

เรียกว่าพวกเราไปเลยทีนี้เอาตัวผมเองแล้วกัน

เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็

เข้าใจไหม เข้าใจ กับน้องนี่คือเคยได้คุย

แน็กคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วครับผมเขาเป็นคน

ใครที่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองคนติดเซอร์แน่

หนึ่งคนเท่านั้นเอง